น้องยูกิติดตามข่าวนี้กันได้เลยนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งลูกทุ่งสาวที่มาแรงมากในปีนี้จริงๆ
นักร้องสาวจากค่ายหายทองคำตัดริบบิ้นออกมาเลยค่ะน้องยูกิเพ็ญผกาแล้วลุคนี้นางเป็นสาวขึ้นน่ารักสดใส
คิวงานช่วงนี้ของน้องแน่นทุกเดือนไม่ต่างกับพี่สาวคนสนิทอย่างพี่ลำไยหายทองคำเลยค่ะ
เจ้าตัวก็บอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐบอกว่าดีใจนะที่แม่แล้วก็แฟนคลับให้การสนับสนุนน้องยูกิอย่างดีเลยค่ะ
ซึ่งน้องเองเนี่ยก็ตั้งใจทำงานเพื่ออะไรสร้างบ้านให้กับครอบครัว
อยากจะสร้างบ้านหลังใหญ่ใหญ่ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่กันอย่างมีความสุขตอนนี้ต้องใช้คำว่าเศรษฐินีที่ดินนะ
เพราะว่าอะไรช่วงนี้น้องยูกิเนี่ยทำงานขยันตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเพราะอะไรกว้านซื้อที่ดินระแวกหมู่บ้านที่ครอบครัวอยู่ได้สำเร็จแล้วที่อุดรธานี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

ที่หนูก็ทำงานแล้วก็สะสมไปเรื่อยค่ะเป้าหมายต่อไปคืออะไรลงเสาเอกเสาโทสร้างบ้านให้พ่อแม่ได้อยู่สบายจ้า ซื้อที่ดินไว้หลายที่แล้วค่ะแล้วก็ที่ล่าสุดก็เป็นที่นาสิบไร่ค่ะซื้อให้
เกิดแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าตอนนี้เราเป็นเศรษฐีนีที่นาที่ดินแล้วหรือเปล่า ก็ยังไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะก็ก็ถือว่าสะสมไปเรื่อยๆเหลือเหลือแค่ลงเสาค่ะ อืมน่าจะประมาณเดือนสิบสองนี้ค่ะเดือนเดือนธันวาน่าน่าจะน่าจะยกเสาตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะที่ที่มันมันกำลังจะเป็นจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเลิกงามยามดีมันเมื่อไหร่ยังไงดี กลัวไหมเขาบอกว่าทำบ้านเท่ากับ
เรื่องนั้นก็ ไม่ค่ะเพราะว่าแบบพ่อกับแม่ก็เหมือนแบบวางแผนช่วยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเหมือนเราเก็บไปเรื่อยๆดีกว่าทำไปเรื่อยๆตามจำนวนที่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดยอดลูกกตัญญูปี นี้ขอให้งานจ้างน้องเยอะๆนะจริงๆเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ เขามาร้องเพลงคู่กันกับพี่ลำไยด้วยรอติดตาม ซิงเกิลใหม่นะคะ ค่ะ มันมาใช่ อืมใช่แล้ว